เชิญเลยครับ เชิญครับ ครับตอนนี้ผมเกาะติดการเลือกตั้งอยู่ที่
เขตหนึ่งนะครับหน่วยเลือกตั้งที่ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับบรรยากาศก็เริ่มคึกคักขึ้นเรื่อย
นะครับประชาชนก็ต่างทยอยมาใช้สิทธิ์นะครับ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีความสำคัญของภาคใต้
เพราะว่ามีจำนวนสอสอแบบแบ่งเขตนะครับเพิ่มจากเดิมนะครับ
แปดคนมาเป็นสิบคนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญอีกที่หนึ่ง
ของพื้นที่ภาคใต้นะครับ โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ หน่วยเลือกตั้งนะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมที่หน่วยเลือกตั้งที่ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้านะครับ
ที่เขตหนึ่งโรงเรียนกรยานีศรีนครธรรมราชนะครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มาเตรียมหีบบัตร
มีการนำรายชื่อนะครับมาติดไว้เพื่อให้ผู้ใช้สิทธิ์มาตรวจสอบนะครับ
สำหรับการใช้สิทธิ์นะครับมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ที่เขตเลือกตั้งที่ห้าสิบสามจำนวนหกร้อยห้าสิบเก้าคน
หน่วยเลือกตั้งที่ห้าสิบสี่จำนวนห้าร้อย ขออภัยครับหกร้อยหกสิบสามคน
และหน่วยเลือกตั้งที่ห้าสิบห้ามีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์หกร้อยสิบคนนะครับ
โดยทันทีที่มีการเปิดหีบเวลาแปดนาฬิกานะครับทางนายอภินัน
เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เดินทางมาใช้สิทธิ์เป็นอันดับแรกนะครับ
แล้วก็มีประชาชนนะครับทยอยมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ด้านนาง นุชนภางลิมดุลไพบูลย์ผอ.กกต.จังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่า
ก่อนการเลือกตั้งนะครับก็ได้รับรายงานว่ามีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในพื้นที่เขตแปดนะครับ
ก็ได้ให้หน่วยเคลื่อนที่เร็วไปตรวจสอบ
พบว่าไม่มีการกระทำผิดนะครับ
ส่วนบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าก็จะทยอยนำส่งโดยปรายศนีย์

หากไม่ทันก็จะถือว่าเป็นบัตรเสีย
สำหรับหลังจากเวลาปิดหีบไปนะครับ
สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราช

มีผู้ใช้สิทธิ์นะครับจำนวนกว่าหนึ่งล้านสองแสนคนนะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีจำนวนสสมากเป็นอันดับห้าของประเทศนะครับ
เราก็ยังคงปักหลักเกาะติดการรายงานอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ